ผู้ชมครับมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเอาไปแชร์
แล้วตำรวจที่สพคลองแงะอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาก็ต้องออกมาชี้แจง
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วมันก็กลัวว่าจะเกิดอันตราย
เป็นการสกัดจับรถกระบะต้องสงสัยแล้วมีการยิงสกัดนะฮะ
เดี๋ยวท่านไปดูคลิปก่อนนะครับแล้วมาฟังว่าตำรวจชี้แจงว่าอย่างไรครับ
นี่ฮะ แล้วจ่อเลยรถคันที่ขับมาเจอตรงหน้าเลย โอ้ยิงกลางถนน
ใช่ ก็ทำได้คือหักเลี้ยวแล้วก็ขับต่อไป
นี่เป็นภาพที่เขาขับต่อไปแล้วก่อนจะเอาคลิปไปแชร์นะครับ
แล้วทีนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าโอ้โห มันอันตรายไหมยิงแบบนี้เลยปุ้ง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามไปยังตำรวจนะครับ
ก็ไปพบว่าผู้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยตำรวจท่านนี้ที่ปฏิบัติการสกัดรถต้องสงสัยที่ยิงปืนเนี่ย
คือร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์เดชารัฐเป็นตำรวจจราจรสพคลองแงะนะครับ
ชี้แจงว่าอย่างนี้ครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุคือช่วงบ่ายสองเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสองครึ่ง
ต้องสงสัยว่าจะซุกซ่อนยาเสพติด ขับผ่านมาแบบนี้ก็เลยวางแผนสกัดจับ
โดยให้รถคันนี้ กะว่าต้องมาติดไฟแดงที่สามแยกคลองแงะ
รถคันนี้ก็ขับมาแล้วก็มาจอดก่อนถึงไฟแดงแล้วพอเห็นตำรวจก็ถอยหลังหนีออกมานะฮะ
คาดว่าคงเห็นตำรวจกำลังเข้ามาแล้วก็ตัดสินใจจะเลี้ยวรถตัดถนนปีนเกาะกลางถนนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์ก็เลยตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตาม
แล้วใช้ปืนยิงโดยจะยิงยางรถยนต์
บอกว่าเป็นการยิงในมุมสี่สิบห้าองศา
เพราะเห็นแล้วว่าบริเวณนั้นปลอดภัย
ถนนอีกฝั่งหนึ่งโล่งไม่มีรถขับผ่านมา

มีรถกระบะที่กำลังขับหนีคันเดียว
แต่ที่สุดแล้วกระบะคันนี้ก็ขับหนีไปได้
แม้ว่าจะพยายามขับรถไล่ตามหาตามตรอกซอกซอยต่างแล้ว

ว่า ต้องหยุดยั้งหยุดยั้งคนร้ายไม่ให้หลบหนีและวิถีกระสุนณตอนนั้นเนี่ยรถที่วิ่งสวนมาที่จะไปสะเดาเนี่ยไม่มีนะครับจะมีแต่รถคนร้ายอย่างเดียวครับ วิถีกระสุนเนี่ยจะเป็นมุมสี่สิบห้าองศาที่จะไม่โดนผู้บริสุทธิ์นะครับ
เพราะว่าตอนถ้าเกิดว่าผมยิงตอนที่เขาถอยรถมา

แต่พอรถเอียงแบบนี้ผมเลยตัดสินใจยิงยางรถเขานะครับ
แต่คนร้ายยังหลบหนีต่อไปได้
แต่ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเลยรถคันหน้าก็บอกโอ้โห
เพราะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถเขาเนอะแล้วก็แบบมันใกล้เหมือนกันนะ
ใช่คือคันหน้าเขาเลยมาตรงหน้าเลย
ท่านก็บอกว่าท่านยิงสี่สิบห้าองศา
ไม่โดนชาวบ้านไม่โดนรถคันอื่นแน่นอน
ก็อาจจะดูปืนกับมือเนี่ยยกขึ้นมาสูงหน่อยนะ
อาจจะเป็นเพราะว่ารถกระบะมันสูงแล้วขึ้นเกาะกลางหรือเปล่า

แต่ว่าตอนนี้รถต้องสงสัยก็ยังตามไม่เจอนะครับ

สกัดกั้นแบบนี้ยุทธวิธีแบบนี้

ก็มีคุณผู้ชมส่งมานะบอกว่าตำรวจทำถูกต้องแล้ว
ถือเป็นเหตุอันควรต้องสงสัยอะไรแบบนี้
แต่คนที่เราไม่รู้กฎหมายเนอะเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงขนาดไหน
ก็เป็นว่าไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรก็แล้วกัน นะคะ